สต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับ
และแน่นอนครับทุกค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดในการมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

ที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับ
สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการกับเรา
แล้วเรามีโอกาสคงได้เจอกันครับ
และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญที่มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรา
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย
บอกคุณผู้ชมเลยครับว่าท่านนี้เคยมาเยือนสถานีผีดุแล้ว
และครั้งนี้มาอีกหนึ่งรอบตามคำเรียกร้องครับ

เดือนนี้มาในธีมของความรัก
แน่นอนว่าความรักเนี่ยมันมีทั้งสีชมพูสีเทาสีดำ

ครั้งนี้คุณแหม่มมาเล่าให้พวกเราฟัง
เกี่ยวกับเรื่องของแฟนเก่าเฝ้าระวัง

เป็นประสบการณ์ของพี่ท่านหนึ่งถ่ายทอดมา

เรื่องนี้จะได้ตรงกับคอนเซ็ปต์ของเรา

เรื่องนี้นะคะเดี๋ยวในระหว่างเล่าขอแทนตัวเป็นเจ้าของเรื่องเอง

คือเป็นเรื่องของคุณเชอรี่เนี่ยเล่ามา
คุณเชอรี่นะคะมีเพื่อนที่ชื่อแตงสนิทกันตั้งแต่เรียนมัธยมจนจนจบปริญญาตรีทำงานแล้ว
แต่ก็ต้องมาห่างกันไป เพราะว่าคุณแตงเนี่ยมีแฟนขี้หึงมาก
ไม่อยากให้ไปคบหากับเพื่อนไม่อยากให้ไปสั่งสรรค์กับเพื่อนที่ไหนเลย
เพราะฉะนั้นแตงเนี่ยก็จะห่างจะห่างกับเพื่อนทุกคนไปโดยปริยาย
เชอรี่ก็อะโอเค
พอไม่ค่อยได้ติดต่อเพื่อนก็ลืมไปเลยเพราะว่าต่างคนต่างทำงาน
แล้ววันหนึ่งก็ได้ข่าวน่าตกใจจากเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มที่เคยสนิทกัน
ว่ารู้ข่าวหรือเปล่าว่าตอนนี้แตงกระโดดตึกตาย
กระโดดกระโดดตึกฆ่าตัวตาย
หลังจากที่หายจากการติดต่อกับเพื่อน
รู้ข่าวอีกทีนึงคือฆ่าตัวตาย
เพื่อนกระโดดตึก แล้วบอกเอ้ยเป็นแล้วเป็นยังไงมั่ง
โรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลนี้
แล้วเดี๋ยวจะส่งข่าวให้ทราบเรื่อย
เชอรี่ฟังก็ตกใจแต่ก็ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรมากนัก
วันหนึ่งได้มีโอกาสที่ไปเยี่ยมคุณแตงที่โรงพยาบาล อืม
ตอนนั้นคืออาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ยังมีแบบอาการแขนหักขาหักอยู่
เริ่มสื่อสารได้บ้างเล็กน้อย ครับ
ในขณะที่ไปเยี่ยมนะคะก็ได้พบกับพ่อแม่
แต่ว่าสังเกตว่าทำไมแฟนเขาไม่มาเลยสักวันหนึ่ง
ตั้งแต่ที่เข้าโรงพยาบาลมาจากที่ถามคนอื่นนะคะ
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวออกจากโรงพยาบาล
ถ้าพูดคุยอะไรได้สะดวกกว่านี้
แล้วเดี๋ยวจะมาเยี่ยมใหม่นะคะแม่
ก็คือไปเยี่ยมก็คือได้แค่มองอยู่ด้านนอก
พอวันเวลาผ่านไปอาการดีขึ้นพ้นขีดอันตรายแล้ว
ก็ได้กลับไปพักฟื้นที่บ้าน
ด้วยอาการแขนกับขาก็ยังเดินเดินไม่ได้ยังใช้งานไม่ได้
ก็เลยได้มีโอกาสได้นั่งคุยกับแตงบอกว่า
แป้งถามจริง ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนสนิทกันมา
ตั้งแต่มัธยมจนจบปริญญาตรีเนี่ย
อะไรที่ทำให้แกตัดสินใจแบบนั้นอืมแตงก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่า
ฉันไม่ได้โดดตึกตายแต่มันมีคนที่ทำให้ฉันอะ
ตกลงไป ใช่ค่ะ อ๋อ เขาไม่ได้ทำเอง เหรอ? อืม
เขาก็เลยเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกก็ต่อไปนี้เดี๋ยวมันจะแทนตัวเป็นแตงเลยนะคะ
คือแตงเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัด
ที่ครอบครัวเนี่ยอยู่ในแวดวงคนมีชื่อเสียงในจังหวัดนั้น ครับ
แล้วบังเอิญว่าไปงานเลี้ยงงานหนึ่งแล้วได้พบกับพี่คนหนึ่งชื่อเอก ครับ
พี่เอกเนี่ยเป็นผู้ติดตามผู้มีอิทธิพลที่จังหวัดนี้ อืม
เอกเขาก็มาจีบแตง แต่พี่เอกเนี่ยเขาจะชอบบอกว่า
ด้วยที่พี่ทำงานกับคนมีอิทธิพลพี่ไม่อยากให้แฟนพี่อะไปสูงสิงกับใครอืม
เพราะว่าถ้ารู้จักคนมากคนมากความครับเขาก็เลยพยายามกันแตงเนี่ย
ไม่ให้ไปคุยกับคนอื่นแตงก็เลยไม่รู้ข้อมูลของคุณเอกสักเท่าไหร่
รู้แค่ว่าอ๋ออยู่คนเดียวโสด พูดคุยไปมาหาสู่กันสักพักหนึ่ง ครับ
แตงก็เลยบอกว่าเดี๋ยวช่วงวันหยุดยาวเนี่ย
แตงของไปหาพี่เอกที่ต่างจังหวัดได้ไหม อืม
ก็บอกว่าได้พี่อยู่คนเดียวอยู่แล้วมาได้เลยครับ
คือจะไม่เข้าบ้านตัวเองจะไปที่บ้านคุณเอกเลยอืมพอ
ไปที่บ้านคุณเอกแล้วเนี่ย ลงรถรอบแรกคือ
เจอบ้านข้างเฉง้อหน้ามาดูผ่านกำแพง
แตงก็กำลังชักผู้หญิงคนนั้นก็หลบตาแล้วก็เดินหายไปอืม
ก็เลยสะกิดบอกว่าอย่าไปสูงสิงกับเพื่อนบ้าน
อย่าไปคุยกับใครเลยเราอยู่แค่ของเราอืม
ถ้าเราไปคุยกับคนอื่นเขาก็จะมายุ่งเรื่องส่วนตัวของเรานะ
แตงก็เชื่อแฟนมาก พอเข้าบ้านไป ดูนู่นดูนี่ดูรูปทำกิจกรรมในบ้านทำทานข้าวด้วยกันเนี่ย
สักพักหนึ่งโทรศัพท์เข้ามาคุณเอกก็ออกไปอืม
ตอนนั้นประมาณสี่ห้าทุ่มแล้วแตงก็โอเคพี่พี่เอกรีบกลับนะเดี๋ยวหนูรอเปิดประตูให้
เผลอหลับไปจนประมาณเที่ยงคืน ได้ยินเสียงอยู่บนชั้นสองของบ้าน
ซึ่งบ้านเนี่ยเป็นทาวน์เฮาส์ที่อยู่ติดติดกันหลายหลายหลัง
เขาก็เอ๊ะทำไมเสียงมันดังขึ้นเรื่อยเสียงกุกกักบางครั้งก็เสียงของหล่น
ครับ ก็เลยลุกขึ้นมาลองขึ้นไปดูหน่อยซิเผื่อมันจะเป็นขโมยอืม
เขาก็เดินออกจากห้องไป คือ พอเดินไปที่จะกำลังจะขึ้นบันไดชั้นสอง
เสียงมันเงียบอืมเขาก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเปิดไฟขึ้นไปดูหน่อย
ครับ พอเดินขึ้นไปดูเขาก็เห็นว่าทุกอย่างยังปกติแล้วชั้นสองเนี่ย
น่าจะไม่มีใครขึ้นมานานแล้วเพราะว่าเป็นฝุ่น ฝุ่นเกาะเดินขึ้นไป
ถึงชั้นสองด้านหน้าจะเป็นห้องนอนห้องแรกที่สามารถเปิดไปดูได้
เปิดไปก็จะมีของเก็บ เลี้ยวซ้ายจะเป็นห้องน้ำ แต่ห้องน้ำล็อกอยู่
อืม ถัดจากห้องน้ำห้องนี้ไปจะเป็นห้องนอนอีกห้องนึง คาดว่าน่าจะเป็นห้องนอนห้องนึง ครับ
ก็ล็อกอยู่เหมือนกันเขาก็เลยก็คงไม่มีใครเข้ามาแน่ไม่มีร่องรอย
เขาก็เดินลงมา พอเดินลงมาก็เผลอหลับไปแป๊บนึง
ก็ได้ยินเสียงคนขับรถเข้ามาอุ้ยพี่เอกแน่เลยก็รีบวิ่งไปเปิดประตูให้
แต่เปิดไม่ได้เพราะคุณเอกเขาล็อกประตูจากด้านนอก
คือล็อกขังไว้เลยอะฮะ เฮ้ย ใช่ค่ะ พี่เอกล็อกทำไมเหรอคะ อ่า
เอกก็เลยบอกว่าอ๋อพี่ลืมว่าหนูอยู่ในบ้าน อืม
ปกติพี่อยู่คนเดียวไปไหนพี่ชินกับการล็อกบ้าน
ขอโทษขอโทษอืมก็ไม่ได้เอกใจอะไรครับ
พอวันที่สองพี่เอกเราไปทานข้าวข้างนอกกันไหม
ก็พยายามบ่ายเบียงนู่นนี่อยู่ในบ้านนี่แหละ
เดี๋ยวพี่ออกไปทำงานแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ก็กลับมาทานข้าวด้วย
รออยู่นี่นะไม่ต้องออกไปไหนไม่ต้องชวนใครมาบ้านด้วย
พยายามจะกำชับตลอดว่าไม่ไม่ให้พูดคุยกับใคร ครับ
จนตกดึกแล้วเขาก็ยังไม่กลับมาก็คือต้องทานข้าว
ที่อยู่ในตู้เย็นไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะเผลอหลับไปแป๊บนึง
เหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นว่าได้ยินเสียงผู้ชายมาเดินในบ้านหลายคน
ครับ พูดคุยกันเสียงวิทยุเขาก็ลืมตาขึ้นมา
ในขณะนั้นคาดว่าน่าจะอยู่ในพวัง อืม
เขาก็เป็นภาพเห็นผู้ชายใส่ชุดคล้ายกู้ภัย
เดินผ่านไปผ่านมาในบ้าน เขายืนอยู่หน้าห้อง
แล้วก็เป็นกู้ภัยแล้วตรงตรงหน้าเขาจะเป็นบันไดทางขึ้นชั้นสอง
แป๊บนึงเขาก็เห็นภาพกู้ภัยเนี่ยยกศพลงมา อุ้ย
จากชั้นสองของบ้านแล้วก็เดินผ่านไป
แล้วก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะว่าได้ยินเสียงคุณเอกเปิดประตู
อืมแต่ครั้งเนี้ยประตูก็ยังถูกล็อกจากด้านนอกอยู่ดี
อืมก็เลยถามพี่เอกพี่เอกจะล็อกทำไม
บอกว่าอ้าวก็หนูอยู่คนเดียวดึกดื่นถ้าพี่ไม่อยู่
ถ้ามีใครมางัดบ้านจะทำยังไงประมาณเนี้ยค่ะ อืม
เขาก็ก็รู้สึกเริ่มผิดปกติ ก็จะชอบเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังเป็นระยะว่า ครับ
เขามีพฤติกรรมแปลกนะแฟนเขาเนี่ยแต่ก็เออแล้วไปแต่เขาก็ดู
ก็แค่เรื่องล็อกบ้านก็พยายามไม่คิดเยอะเขาแบบพี่คะ
หนูฝันฝันว่ามีกู้ภัยเข้ามาในบ้านเราเต็มเลยอะ
แล้วมีการยกศพลงมาจากชั้นสองอย่าคิดเยอะ
คงคิดมากฟุ้งซ่านดูทีวีแล้วก็เก็บมาคิด
พี่ทำงานเหนื่อยพี่ไม่อยากมานั่งฟังเรื่องไร้สาระ
ก็เงียบไปไม่ได้อะไรก็เลยแบบไม่อยากอยู่บ้านนี้แล้ว
ขอไปหาเพื่อนก็ไม่ให้ไปอืมอ่าพยายามจะคุยข้างบ้าน
ก็ไม่ให้คุย พอมาคืนที่สาม อันนี้เริ่มน่ากลัวแล้วคือ
พี่เอกเนี่ยอยู่ปุ๊บปับก็ออกไปอีกแล้ว
เขาก็จะบอกว่านายโทรตามพี่ต้องออกไปเดี๋ยวนี้
แต่ทุกครั้งที่เขาออกไปเขาจะมีการพกปืนไปด้วยติดตัวตลอด
แล้วพอมาวันนี้ เขาได้ยินเสียงกุกกัก
แต่ครั้งนี้คือตั้งใจฟังว่ามันมาจากในบ้านเรา
หรือมันมาจากข้างซ้ายข้างขวากันแน่ครับก็เดินขึ้นไปดู
แต่ครั้งเนี้ยคือเสียงมันไม่หายนะคะ เดินขึ้นไปเรื่อย
พอหัวโผล่ขึ้นไปชั้นสองปุ๊บ เอ้า ทำไมห้องน้ำมันแง้มอยู่ล่ะ เฮ้ย เออ
เขาก็เลยเดินขึ้นไปห้องแรกก็ยังเปิดได้เหมือนเดิม
พอเลี้ยวซ้ายไปทางห้องน้ำเขาก็ผลักออกไปเออ
มันเปิดได้ฮะแต่คราวที่แล้วเหมือนล็อกครับแล้วก็เดินไปที่ห้องนอนใหญ่
ห้องนอนใหญ่ก็เปิดได้ เขาก็เลยเปิดเข้าไปดู
ก็จะมีเตียงที่ยังคงสภาพมีที่นอนมีผ้าห่มวาง
มีเหมือนเหมือนเคยมีคนใช้ห้องนี้มีข้าวของอยู่พอสมควร ครับ
แต่เหมือนจะไม่ได้ใช้งานมานานพอสมควรแล้วเพราะว่ามันมันมีรอย
อยากไย่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เริ่มแปลกใจแล้วว่า
หรือว่าคุณเอกเขามาเปิดไว้เพื่อที่จะให้ใครมาทำความสะอาด อืม
แต่ก็ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามดีกว่าให้เขากลับมา ครับ
กำลังจะเดินลงมาจากชั้นสองแล้วเดินลงพอเดินลงมาปุ๊บ
ระหว่างที่เราจะเดินพ้นเนี่ยมันจะเป็นช่องตรงราวบันไดใช่ไหมคะ อืม
ที่เขาเปิดห้องน้ำอ้าไว้พอกำลังจะเดินหัวพ้นลงไปเนี่ย
เขาก็เห็นเหมือนมีอะไรยืนอยู่ในห้องน้ำครับเขาก็เลยหันไปดู
หันขวับไปดู คือ เป็นผู้หญิง อ่า
ที่นั่งอยู่อย่างนี้ ครับ นั่งอย่างนี้ ใช่ค่ะคือจังหวะช่วงสายตาก่อนที่จะ
อ่าช่องบันไดมันมองได้ก็คือจะเห็นประมาณเท่านี้ แต่ขาคือ ครับ
เหลืองเหลืองแล้วก็เป็นเขียวเขียวม่วงๆช้ำเลือดช้ำหนองไล่ลงมาจากข้างล่างค่ะ อืม
สัญชาติยานรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ปกติแน่นอน ครับ
ยินเสียงคนเดินตึกตึกตึกจากข้างบน
แล้วเหมือนกับว่ากำลังจะเดินลงมา
สิ่งที่เขาเห็นคือเป็นขาที่แบบช่วงนี้ซีด

ค่อยก้าวลงมาจากบันไดเห็นทีละนิด
จากข้อเท้าลงมา อีกขั้นหนึ่งคือจาก จนถึงหัวเข่า
จนมายืนสองข้างแบบนี้
แล้วเหมือนเห็นเลยว่า เป็นเป็นเสื้อค่ะ
เป็นเสื้อผู้หญิง เป็นกระโปรง
เขาแบบจะร้องจะคือจะจะกรี๊ดแล้วอะ

รถคุณเอกเข้ามาจอดแล้วขาขานั้นก็ถอยกลับขึ้นไป
ส่วนคุณแตงช็อกอยู่ที่ประตู
พอคุณเอกเปิดประตูเข้ามาได้
แตงก็โวยวายอารวาสใหญ่เลย
พี่เอกล็อกทำไม ล็อกหนูทำไม
พี่ผีหลอกมีผู้หญิงเดินมาจากข้างบน

แล้วเอกก็บอกว่าไหนจะมีใคร
ก็มีแค่เราอยู่คนเดียวเป็นอะไรอีก
มาทำงานกลับมาเหนื่อยต้องมาเจอ
แบบนี้อีกแล้วหลายครั้งแล้วนะพี่ปวดหัว
พี่พาหนูขึ้นไปดูสิพี่ขึ้นไปดูเองเลย
เอกก็เดินเดินลากขึ้นไปดู
ไม่มีใครจริงจริงทำไมตอนเดินขึ้นไปดู
ห้องสองห้องเปิดอยู่จริงนะคะแต่ไม่เจอคนอื่น
พอกลับเข้ามามาคุยกันแบบสงบสติอารมณ์
แบบว่าพี่ขอไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวพี่มาคุยได้ไหม
แนนก็นั่งรอแล้วก็กดโทรศัพท์หาเพื่อนหาแม่แล้วก็แบบ
มันเป็นเรื่องไม่ดีแล้วอะไม่อยากอยู่บ้านไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
เดี๋ยวพรุ่งเนี้ยเดี๋ยวเราจะขอกลับกรุงเทพหรือขอกลับไปที่บ้านพ่อบ้านแม่แล้วอะไรเงี้ย ครับ
พอผู้ชายกลับมาก็แบบเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พาไปวัดนะ
หรือมีอะไรไม่สบายใจแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันนะพี่เหนื่อยมาก
เขาก็พยายามข่มตาหลับ แป๊บนึง คุณเอก ก็ลุกขึ้นไปรับโทรศัพท์
แต่ไม่ได้รับในห้องเดินออกไปคุยเงียบข้างนอก
แตงก็เลยเดินย่องไปไปยืนฟังอยู่ห่าง ได้ใจความว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปหานะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปหานะ เอ่อวันนี้ก็พี่เพิ่งกลับบ้านมาเหนื่อยมากเลย นั่นไงอืม
ก็ประมาณนี้คุณแตงก็เลยรู้ว่าอ้าว คุณเอกมีอีกคนนึง
พอวางโทรศัพท์ได้เท่านั้นแหละค่ะเปิดฉากทะเลาะกันดุเดือด
แต่ครั้งนี้คือหนักเป็นอะไรที่คุณแตงไม่เคยเจอมาก่อน
เพราะว่าโดนคุณเอกตบเหมือนทะเลาะกันแล้วพลั้งมือตบแล้วบีบคอ
แตงก็ช็อกก็หยุดไม่ได้พูดอะไรต่อ
แล้วเอกก็เหมือนนึกขึ้นมาได้ว่าตัวเองทำร้ายแฟน
พี่ขอโทษพี่ขอโทษคือพี่ไม่ได้ตั้งใจพี่ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน
พี่รักหนูนะพี่อยากให้หนูมาฟังพี่
แต่แตงเงียบแล้วช็อกคือ
เขาก็พยายามหวานล้อมทุกอย่างจนจนทุกอย่างสงบลง
แล้วบอกว่าเอาอย่างนี้เพื่อความบริสุทธิ์ใจพรุ่งนี้
พี่จะพาไปไหว้พ่อกับแม่พี่อีกจังหวัดหนึ่ง
แตนก็ โอเคยอมนอน
เสร็จแล้วก็ พอตอนเกือบจะเช้าเนี่ย ครับ
ก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะมีเสียงคนมาตะคอกอยู่ข้างหู
ออกไปเลย ออกไปสิ อย่างเงี้ยค่ะ
จนเขาลืมตาขึ้นมา เสียงเสียงเสียงพูดนี่ว่ะ
ลืมตาขึ้นมาดูไม่มีอะไร มองดูนาฬิกา
เกือบเช้าแล้ว ก็ลุกขึ้นมานั่ง
แล้วก็อาบน้ำอาบท่าก็คือแต่งตัวไม่

จนขับรถเพื่อที่จะไปอีกจังหวัดหนึ่งไปบ้านพ่อแม่คุณเอก
ระหว่างนั้นก็คุยกันปกติเหมือนเรื่องที่ทะเลาะกันเรื่องหึงห่วงเมื่อคืน

แต่ในขณะนั้นเนี่ยโทรศัพท์ก็เข้ามาอีก
แต่คุณเอกไม่รับสายแล้วก็มีข้อความเด้งเข้ามาบอกว่า
กลับบ้านเร็วนะคะหนูรออยู่แล้วก็ลงชื่อผู้หญิงคนนั้นด้วย ครับ

แต่ครั้งนี้คือคุณเอกโมโหมาก
หยิบปืนขึ้นมาฟาด

บอกให้ฟังไงบอกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย
หนูจะเลิกแล้วนะหนูอยู่ไม่ได้แล้วนะพี่ทำร้ายหนูอย่างเงี้ย

ถ้ากูทำอะไรมึงไม่ได้คนรอบข้างมึงเดือดร้อนแน่

ก็ต้องทนนั่งรถไปจนถึงบ้านพ่อแม่ผู้ชาย

พอเจอพ่อเจอแม่ พาจูงไปแบบสวัสดีนะเนี่ย
พี่ไม่เคยพามาไหว้พ่อแม่เลยนะ
แตงตอนนั้นคือฉันจะหลุดจากผู้ชายคนนี้ได้ยังไง

แล้วเย็นวันนั้นนั่งทานข้าวกันอยู่

คุณเอกตามไปแล้วก็ทำร้ายอีกครั้งหนึ่ง อืม
ตัดสินใจเลยว่าถึงจะอยู่ต่างจังหวัดก็แล้วแต่

วิ่งออกจากบ้านคุณเอกไปตามทาง
เป็นอ่าเป็นเหมือนเส้นบายพาสต่างจังหวัด
ไม่มีบ้านคนไม่มีร้านค้า
มีแค่เหมือนเป็นสำนักงานเล็กๆริมทาง ครับ
ก็วิ่งเข้าไปหลบในขณะนั้นคือทุก

คิดในใจว่าเอกแน่นอนฆ่าฉันแน่นอนเลย
ไปนั่งหลบอยู่ไปนั่งหลบจนหลับ
นั่งนั่งคุดคู้อยู่แล้วก็หลับ
รู้สึกเหมือนมีผู้หญิงมานั่งข้าง
แล้วก็กระซิบบอกว่ากลับบ้าน

พอสะดุ้งได้ก็เหมือนมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้ามา
เป็นแม่กับป้าคุณเอก มาตาม

เขาอารมณ์ดีขึ้นแล้ว
อารมณ์เย็นแล้วไปคุยกันดีๆด้วยเหตุผลดีกว่า

พ่อแม่ของคุณแตงไม่เคยรู้เลยว่าคุณแตงโดนทำร้ายนะคะ

พยายามพูดดีเก็บไว้ในใจว่า

แล้วก็พยายามจะติดต่อกับเพื่อนว่า
เราสามารถจะเอาเรื่องหรือทำอะไรได้บ้าง
เพื่อนก็ให้แอบคุยกับพี่ตำรวจคนนึง

เขาก็บอกว่าคุณก็ต้องเอาตัวคุณออกมาจาก

ไม่งั้นเนี่ยมีแนวโน้มที่จะอาจจะทำร้ายถึงชีวิตก็ได้ ครับ
แต่ถ้าจะแจ้งความคุณต้องยอมรับว่า

เดี๋ยวหนูจะพยายามเอาตัวรอดจากตรงนี้ไปได้ก่อน
จนพยายามตีตัวออกห่าง

ก็จะมีคนส่งข่าวมาบอกว่า
ผู้ชายคนนี้ตามไปหาคนคนนั้น

บุกไปหาพ่อแม่ตีสามตีสี่

แต่เขาก็เก็บของ

พี่คะถ้าเจอคุณเอกมา

บอกพี่ขึ้นมาได้ยังไงมันเป็นคีย์การ์ด

จนสุดท้ายแล้วคุณเอกเขาก็ถอดใจ

ถึงกลับไปหาพ่อแม่ข่มขู่ทุกอย่าง

คุณแตงก็ได้มีสัมพันธภาพที่ดีของคุณ
กับกับคุณตำรวจที่ชื่อมีนมากขึ้น
ก็ปรึกษาหาลือกันเขาบอกว่าถ้าไม่มีอะไรไปมากกว่านี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับ อืม
เขาก็ ไปงานเลี้ยงผ่านไปเดือนนึงพ่อแม่บอกว่าผู้ชายคนนั้นหายไปแล้ว
ไม่เจอในพื้นที่มาเป็นเดือนแล้ว ก็ไปงานเลี้ยงกับครอบครัว
ก็คือมีผู้อิทธิพลคนนี้เป็นประธานในงานนั้น
แต่ทุกคนต้องตกใจแล้วอึ้งกันไปหมดเพราะว่าอยู่มีผู้ชายคนหนึ่ง
หอบดอกไม้ช่อใหญ่มากแล้วผู้ชายคนนั้นก็คือคุณเอก
แต่อยู่ในสภาพที่สุดโทรมหนวดเขาลุงรังผมยาวครับ
เดินผ่านมันเป็นงานโต๊ะจีนร้อยโต๊ะอย่างนี้ค่ะ
เดินผ่านผู้คนเข้ามา แล้วก็มานั่งคุกเข่าอยู่โต๊ะคุณแตงกับพ่อแม่
โดยที่หัวหน้าเก่าเขาก็อยู่อีกโต๊ะหนึ่งโต๊ะประธาน
คุกเข่าแล้วก็เอาดอกไม้ให้บอกว่าพี่รักหนูนะ
คุณแตนก็ตกใจเหมือนแล้วทุกคนที่รู้เรื่องก่อนหน้านี้ตกใจกันหมด
กลัวว่าคุณเอกคือจะมาทำจะมารัวยิงกาดยิงอะไรหรือเปล่า
แต่เปล่า เขาก็เดินออกไปเงียบแล้วเขาก็หายไป
แฟนเนี่ยคุณตำรวจที่ชื่อมีน ไม่สบายใจก็เลย บอกคุณแตงว่า
ย้ายหอเถอะที่คอนโดอะย้ายออกมาอยู่กับเขาก็คือเป็นแฟนใหม่
จะได้จะได้ตัดไปว่ายังไงเขาก็ตามไม่เจอแน่นอน
เขาก็ย้ายไปแล้วก็มีเหตุที่ทำให้เนี่ยค่ะก่อนที่จะตกตึก
คืนนั้นน่ะคุณมีนจะต้องไป ตามหมายจับ ผู้ต้องหาอีกจังหวัดหนึ่ง

ในระหว่างที่ผ่านมาเดือนเดือนกว่าเกือบสองเดือนที่คุยกันเนี่ย
เขาไม่เคยทิ้งให้คุณแตงอยู่คนเดียวเลย
เพราะเหมือนเขายังมีความหวาดระแวงเยอะ
วันนี้ก็เลยคุยกันบอกว่าพี่ต้องต้องไปเนี่ยคืนนี้
แต่พี่จะรีบกลับประมาณตีห้าหกโมงเช้าหนูอยู่ได้ใช่ไหม
หนูก็ล็อกระเบียงให้เรียบร้อยล็อกประตูให้เรียบร้อยนะ

แฟนก็ไปทำงานประมาณห้าทุ่ม
ก็ปิดไฟเหลือแต่ไฟโคมไฟหัวเตียง

โคมไฟมันสปาร์คดับ ครับ
แตงก็อ้าวถ้างั้นไม่อ่านแล้วก็ได้คว้าโทรศัพท์มา
พอคว้าโทรศัพท์มาเสร็จก็เผลอหลับไป
รู้สึกอีกทีอารมณ์เหมือนเรานอนหลับลึกแล้วมีผ้าห่มปิดหน้า ครับ

เขาก็เอามือเหมือนเหมือนพยายามจะดึงออก

เขาก็คว้าตอนนี้เริ่มคว้า
แต่สิ่งที่เขาคว้าเจอคือเป็นข้อเท้า
ไม่ใช่มือคือมันคือข้อเท้าที่เหยียบ
เหยียบหมอนแล้วก็หมอนมาปิดหน้าอยู่
ใช่ค่ะตอนนั้นคือใจจะขาดแล้ว

พยายามควานทุกอย่างที่สามารถจะเป็นอาวุธได้ ครับ
พอตกลงมาแป๊บนึงคือมันมืด
จะมีแค่แสงแสงจากระเบียงที่ม่านมันไม่ได้ทึบมาก
พอดิ้นแล้วเรารู้ว่าอะไรอยู่ทิศไหน
สิ่งแรกที่เขาวิ่งไปคือประตู
เขาวิ่งไปที่ประตูพยายามเปิดเปิดไม่ได้
เคาะทุบกลางดึกอะค่ะ

ได้ยินเสียงร้องขนาดเนี้ยต้องมีใครได้ยิน ต้องมี
ในขณะที่ร้องเรียกให้คนช่วยเขาก็หันมา

เป็นร่างผู้ชายที่กำลังเดินมาหาเขา
ข้างหลังจะเป็นแบ็คกาวน์เขาก็คือจะเป็นม่านระเบียง
เงาชัดเจนว่าเป็นคุณเอก

พูดแค่นั้นนะคะเขาก็หันมาทุบประตูใหญ่เลยช่วยด้วยช่วยด้วย

ก็วิ่งพวดจากที่ประตู

เขาปิดห้องก็จะล็อกระเบียง
มันเป็นประตูกระจกแบบนี้

มันเปิดอยู่มีแค่ม่านที่คุมอยู่

แต่เป็นการเสียหลักเพราะความตกใจ

พอได้ยินเสียงข้างหูก็ตกใจแล้ววิ่งไปอีกทิศนึง

เสียหลักตกลงไปแต่ข้างล่างเห็นบอกว่าเป็นกล่องเป็นรังเนี่ยค่ะ
ตัดแล้ว ฟื้นแล้ว แต่ในระหว่างที่เขาสลบไปเนี่ย ครับ อืม

ตรวจสอบที่เกิดเหตุณตอนนั้นยังไม่มีการแจ้งความใด
เพราะว่าคนเจ็บยังให้การไม่ได้

ตรวจสอบเบื้องต้น มีรอยนิ้วมือแค่ของคุณแตงกับของคุณมีนเพราะอยู่กันสองคน

ไม่มีบุคคลที่สามไม่มีรอยเท้าของบุคคลที่สาม อืม
ร่องรอยกระจัดกระจายในห้อง คล้ายการต่อสู้
แต่มันไม่มีร่องรอยของบุคคลที่สามเลย
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดไม่มีคนเข้าออกในระหว่างช่วงเวลาดังกล่าว
ได้ยินเสียงแค่เบาๆเสียงทุบๆเบา
กล้องวงจรปิดหน้าตึกก็เห็นเพียงว่า เหมือนมีอะไรหล่นลงมาบนกองกล่องเนี่ย
แล้วกองก็กระจายเข้ามาในเฟรมแค่นั้นเอง
ไม่มีบุคคลอื่น ไม่รู้จะดำเนินการยังไงต่อไป
ก็เลยต้องรอให้คุณแตงเนี่ยฟื้นมาพูดได้

คุณแตงพอเริ่มฟื้นคุณมินก็เข้ามาถาม อืม
แต่ยังให้รายละเอียดมันไม่ได้ถามแค่ว่าใครเป็นคนทำ

เพราะมั่นใจว่าแฟนไม่ได้ฆ่าตัวตายแน่นอนทุกอย่างปกติ
คุณแตงก็บอกว่าคุณเอก
คุณมีนโกรธมากก็เลยพาก็เลยให้ตำรวจเนี่ย
ลงพื้นที่ไปที่บ้านคุณเอก ครับ
ไปบ้านคุณเอกก็ไปเจอคุณแม่คุณพ่อที่อยู่อีกจังหวัดหนึ่งค่ะ

เขาก็นั่งร้องไห้แล้วก็บอกว่า
มันจะเป็นไปได้ยังไงเอกตายไปแล้ว
นั่นไง ก็ก็

เออมีคนมีคนตายแล้วจริงๆชื่อนี้ชื่อนี้

หลังจากที่คุณเอกเอาดอกไม้ไปมอบให้ในงาน

คืนนั้นคือคุณเอกฆ่าตัวตายโดยการยิงตัวตายที่ห้องนอนชั้นสองของบ้าน ครับ
แล้วก็เขียนจดหมายตัดเพาะเรื่องความรักว่ารักแตงจริง อืม

แต่บรรทัศน์สุดท้ายคือพี่ต้องขอโทษออนด้วย

เขาก็เลยถามว่าออนคือใคร
ออนคือภรรยา ที่เคยอยู่ด้วยกันมาก่อนหน้านี้ครับ
แต่ ทนกับความเจ้าชู้คุณเอกไม่ไหว
ทุกครั้งที่มีปัญหาจะต้องมีการทะเลาะตบตี
คุณออนก็ผูกคอตายที่ห้องนอน

ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องนี้ก็เหมือนเหมือนจะจบด้วยดี
พอคุณแตงเริ่มลืมลืมเรื่องพวกนี้ไปแล้ว

อยู่ก็ฝันว่ากลับไปนั่งในบ้านหลังนั้นอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็มีผู้หญิงที่เคยเห็นแค่ขาค่ะ
จำได้ว่าแต่ครั้งนี้คือเห็นทั้งตัว
ก็เขาจะนั่งลักษณะแขนขาก็คือน่าจะเป็นคนเดียวกัน
ผู้หญิงคนนั้นยิ้มให้แล้วก็พยักหน้า
สะดุ้งตื่นแล้วก็มาพูดให้แฟนฟัง

เสร็จแล้วแฟนก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่า
พี่มีอะไรจะบอกแต่เห็นว่าแตงอะดีขึ้นแล้ว
พี่เห็นว่าแตงพร้อมที่จะรับรับรู้
จริงจดหมายลาตายไม่ได้มีแค่ใบเดียว

ตัดเพาะความรักแล้วก็ ขอโทษพ่อแม่ครับ

ครับ หน้าที่สองคือ
เป็นการสารภาพว่า
เขาเนี่ยทะเลาะตบตีกับคุณออน
แล้วพลั้งมือบีบคอคุณออนเสียชีวิตในห้องน้ำ

แล้วเสียงกุกกักกุกกักนั้นก็คือ
เป็นเสียงที่คุณออนพยายามที่จะทำ

มันเคยเกิดขึ้นแบบนี้ในบ้านหลังนี้
เมื่อปีกว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ย

แล้วก็คือเขาบอกว่าผูกคอตายในห้องนอน
แต่สิ่งที่แตงเห็นคือผู้หญิงนั่งอยู่ในห้องน้ำ
มันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยแตงก็ช็อก
บอกอ้าวแล้วเราต้องทำยังไงหรือเปล่า

เพราะว่าคนที่ทำเขาตายแล้วไง

แต่สิ่งที่ที่จะทำให้พ่อแม่ของคุณออนได้ก็คือ

พ่อแม่ก็ได้มาทำพิธีบางอย่าง

เราก็เลยอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณออนได้มา
มาพยักหน้าเหมือนขอบคุณ

โอ้โหมันมาพีคไอ้ตรงใบที่สองเนี่ย
ที่ตอนแรกไม่มีใครรู้ว่าเฮ้ยมันมีจดหมายทั้งหมดเนี่ย

ว่าคุณแตงย้ายไปอยู่ที่นี่

ก็มีการ ย้อนเล่าย้อนกลับไป
วันที่คุณเอกมาหาที่หอพักครับ

คุณแตงบอกว่าคุณเอกได้ให้ห่อคล้ายๆ

ก็เปิดให้ดูว่ามีแหวนมีสร้อยเหมือนซื้อมาง้อ

ตอนที่มีคนมีการลื้อกระจัดกระจายค่ะ
เขาบอกว่าเห็นหอเนี้ยตกอยู่
ใกล้ๆกับผ้าม่านระเบียง ครับ

เป็นของที่สื่อ

ทุกที่ที่คุณแตงจะไป

ถ้าย้ายหอฉันจะไม่เอาอะไรที่เกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ไป อืม
แต่คนที่ช่วยเก็บของเขาไม่รู้
เขาก็เก็บเก็บเก็บมาช่วยกันย้าย

ใช่ค่ะเป็นเหมือน เอ่อ
คุณแตงบอกว่าเอกเขาจะมีลักษณะ
ชอบในทางคุณสัยนิด
เท่ากับว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวของคุณแตงเนี่ย
เอาเหตุการณ์ที่อยู่ในบ้านของคุณเอกก่อน

เราตีความได้ว่าเป็นเพราะว่า
วิญญาณแฟนเก่าของคุณเอก
เขาพยายามที่จะมาเตือน
จะมาบอกตัวของคุณแตงให้ออกไปจากบ้านหลังนี้

เหมือนจังหวะนรกคุณเอกจะกลับมาทุกครั้ง
แล้วเหมือนคุณออนคนนี้เขากลัว

มันหนีไม่พ้นเรื่องของกฎแห่งกรรม
ไปไหนไม่พ้นผลสุดท้ายตัวเองก็ต้อง

แล้วก็รับผลกรรมที่ตัวเองเคยทำเอาไว้

ยุคนี้สมัยนี้นะจริงแล้วบางทีผีก็
ไม่ได้ดูน่ากลัวเสมอไปคุณผู้ชมผู้ฟัง

แล้วก็ที่สำคัญคือจิตใจของคน
น่ากลัวยิ่งกว่าผี

ลุ้นระทึกมากขอบคุณครูครูแหม่มฮะ
ขอบคุณนะครับที่วันนี้มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรา

ที่มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันในส่วนของ

แต่เรื่องของคุณแหม่มยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้

เรื่องต่อไปของคุณแหม่มกัน
อย่าลืมนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะมาร่วม
รายการสถานีผีดุของเรา

เพื่อที่จะมานั่งข้างผมแบบนี้
มาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

สำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลา
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดี
ผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วันนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับสวัสดีครับ